แต่พาคุณผู้ชมมาดูที่นี่ค่ะที่พัทธลุงนะคะ
ชาวบ้านเขาตกใจมากเพราะว่าอยู่ดีดีเนี่ย
จีวรพระลอยอยู่ในน้ำ
ทุกคนก็ตกใจแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาเนี่ยค่ะ

แล้วก็ไม่ใช่แค่จีวรพระนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ
มีเหมือนกับดินน้ำมันที่ปั้นเป็นรูปคนแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่เห็นคือหลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของการทำมนต์ดำ
คุณสัยเรื่องอะไรทางศัยศาสตร์หรือเปล่า
ที่ก็เลยต้องมาตรวจสอบมีหลายอย่างเลยค่ะ
คือตำรวจสพลำปัมกับกู้ภัยพัทธลุงนะคะมาตรวจสอบ
ตรงนี้คือริมทะเลสาบลำปำนะคะ
เป็นปากน้ำจุดเชื่อมต่อกับคลองบ้านโพอยู่ในพื้นที่หมู่หก
ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
คือชาวบ้านแจ้งค่ะเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเห็นจีวรพระ
ลอยอยู่ในน้ำก็ช่วยกันเอาขึ้นมาบนฝั่ง
แต่ว่าเหมือนกับจีวรพระห่ออะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะค่ะ
ชาวบ้านเขาไม่กล้าเปิดค่ะครับก็เลยให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูให้หน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปิดเลยเปิดจีวอนนี่นะคะ
ก็มีทั้งจีวอนสีเหลืองสีน้ำตาลเข้มปรากฏว่ามีผ้าสีขาว
มีหุ่นเป็นดินน้ำมันนะคะปั้นเป็นคนอยู่สองตัวเนี่ยนะคะ
สิ่งที่เจอมีเหรียญหนึ่งบาทติดเอาไว้ที่หุ่นปั้น
มีทูบเทียนอยู่ด้านในเหมือนกับพิธีทางศัยศาสตร์อะไรสักอย่างนะคะ
ครับ จากการตรวจสอบค่ะที่บริเวณรับประคตหรือว่าที่สายรัดเอวของพระนะคะ
มีคราบเลือดด้วยคุณผู้ชมก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมีพระรูปไหนมามรณภาพอยู่ตรงนี้ไหมนะคะ
ตำรวจก็ประสานชุดนักประดาน้ำเพื่อดำน้ำหาเลยในน้ำเพื่อคลายข้อสงสัย
นักประดาน้ำก็ดำค้นหาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงไม่เจออะไร ไม่เจอร่างคน
สอบถามชาวบ้านกับพระในวัดที่อยู่แถวนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าสิ่งที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
แล้วเหมือนกับเอามาทิ้งเอาไว้ที่บริเวณปากน้ำทะเลสาบลำปำเพราะว่าเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับทะเลค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็หาจนมั่นใจนะคะว่าไม่มีศพไม่มีสิ่งของอะไรเพิ่มเติมก็มีเท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ
ก็เลยนำทั้งหมดเนี่ยค่ะไปทำพิธีทำลายทิ้งตามความเชื่อ
ทีมข่าวของเราก็เลยนำภาพสิ่งของต่างเหล่านี้ ที่เจอเนี่ยนะคะ
ก็คืออยากรู้แหละว่าลักษณะแบบนี้สิ่งของต่างเหล่านี้มันหมายถึงอะไรบ้าง
เป็นการทำคุณสัยมนต์ดำอะไรไหมนะคะ
แต่ไม่ได้หมายถึงโอ้โหจะถึงขั้นเอาชีวิต
คนที่ปั้นด้วยดินน้ำมันเนี่ยก็ใช้แทนคนที่ทำคุณสัยใส่
ก็ต้องมีสิ่งของแทนตัวเช่นมีวันเดือนปีเกิดมีของใช้มีเล็บมีเส้นผม
ของคนที่ตกเป็นเป้าหมายนะคะ
ส่วนจำนวนเทียนที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะดวงแข็งมากน้อยขนาดไหน
ถ้าดวงแข็งเนี่ยใช้เทียนเจ็ดเล่มเพื่อให้สำริดผล
ส่วนผ้าที่ใช้ในการทำพิธีกรรมสมัยก่อนนะคะจะใช้ผ้าปิดตาศพ
แต่ว่าการใช้จีวรพระแบบนี้เหมือนเป็นการเสริมกำลังให้กับคุณสัยด้วย

ก็หุ่นแบบนี้มันดีอยู่แล้วแต่หุ่นมีน้ำมันมันจะมันจะไม่ค่อยขังเท่าไหร่
เท่าที่เคยทำมานะนี่สิเพิ่งปิดปากผีนะ
ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนู่น สมัยก่อนเขาปิดปากผีฮะที่เพิ่งปิดปากผี
เดี๋ยวนี้มันในยุคนี้มันใช้ดินน้ำมัน ก็ได้ผลเหมือนกันฮะ
ยุคนี้มันเปลี่ยนแปรผันและสมัยก่อนเขาต้องใช้ปิดผ้าปิดหน้าโรงผี
ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเหมือนพิทุบาทพิทุอะไรแบบนี้
อืมเนรนแอร์ก็เลยบอกว่าสิ่งที่เจอเนี่ย แน่นอนแหละ
ครับก็น่าจะเป็นการทำพิธีทางศัยศาสตร์
ดังนั้นถ้าใครรู้ตัวว่า
โดนโดนทำมนต์ดำคุณสัยเนี่ยนะ

บาปกรรมมันจะไปตกที่คนทำเองนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่าจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่า

ก็นี่แหละฮะท่านผู้ชมก็ถือว่า

ชาวบ้านเขาก็กังวลแหละไม่กล้าเปิดอะไรแบบนี้นะ